คุณผู้ชมคะจริงแล้ววันนี้เนี่ยทางพรรคเพื่อไทย
ก็นัดกับนักข่าวเอาไว้นะคะว่าช่วงบ่ายจะมีการแถลงข่าวเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
คุณผู้ชมค่ะก็คือรอฟังว่าจะมีพักไหนมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
กับเพื่อไทยบ้างโดยเฉพาะจะมีพักลุงตามกระแสข่าวออกมาหรือเปล่า

คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักเพื่อไทยออกมาบอกว่า

ก็เพราะว่าประธานรัฐสภามีการเลื่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีออกไป
ดังนั้นการแถลงของพักเพื่อไทยขอเลื่อนออกไปก่อน
แต่เพื่อไทยเขามองแบบนี้นะคะเขามองในแง่ดี
เขาบอกเลื่อนออกไปก็ดีจะได้มีเวลาในการหาเสียงโหวตให้
เมื่อมีการเสนอชื่อคุณเศรษฐาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

คุณภูมิธรรมบอกว่าก็เนื่องจากคุณวันมุธมัธนอมธาประธานสภา
เลื่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีออกไป
ก็เลยตอนนี้มีการประสานกันกับทางประธานสภาแล้ว
บอกว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
หลังจาก สิบหก สิงหาคมที่มาลุ้นว่าศาลรัฐธรรมนูญ
จะมีคำวินิจฉัยอย่างไรเนี่ยไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หรอก
ก็น่าจะมีการนัดวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ค่ะ
ส่วนเสียงสอสอก็คือคนที่จะมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยเนี่ยนะคะ
คุณภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้พอเสียงเนี่ยเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาล
แต่พอเลื่อนออกไปก็มีเวลา ในการแสวงหาเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้น รอรอ รอ

ถามเหมือนที่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าหลายคนก็อยากรู้จริง

ว่าแล้วพักไหนบ้างล่ะที่จะมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยเนี่ย
คุณภูมิธรรมบอกแค่ว่าตอนนี้รวบรวมเสียงที่นอกจากพักร่วมเดิม
และพักการเมืองอีกคั่วได้จำนวนนึง
แต่ยังไงก็ต้องมีเสียงสวเพื่อให้ครบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ดังนั้นตอนนี้เพื่อไทยอยากให้เสียงของสสมั่นคงมากที่สุด
อยากได้รัฐบาลที่มั่นคงมีประสิทธิภาพ
บริหารทิศทางการทำงานได้อย่างชัดเจน
ก็มีเสียงเดิมนะครับเสียงเดิมจาก ขั้วแปดพรรคเดิม
จำนวนจำนวนหนึ่งพอสมควร
แล้วก็มีเสียงจากขั้วรัฐบาลขั้วขั้วเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวรอฟังกันอีกทีนะคะว่าตกลงพักไหนบ้างเนี่ย
คุณภูมิธรรมบอกว่าก็อย่างที่ทราบกันดีว่า
หมายความว่าทุกฝ่ายก็เป็นอิสระต่อกัน
ก้าวไกลจะโหวตหรือไม่โหวตให้เพื่อไทย
ก็เป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละพัก ถ้าโหวตให้ก็ขอบคุณ

คือมันมีกระแสว่าแหมคุณเสรีพิสุทธิ์นั่นแหละ
ออกมาพูดใช่ไหมคะว่า ก้าวไกลก็ต้องแบบรู้บุญคุณหน่อยประธาน สภาท่าน ท่านวันนอว่า พิจารณ
ก่อนหน้านี้เพื่อไทยยังโหวตให้ก้าวไกลเลย

แต่คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่เป็นไรนะคะเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละพัก
โหวตให้ก็ขอบคุณไม่โหวตให้ก็ไม่เป็นไร
ทีนี้ค่ะส่วนที่มีคนจากพักเก้าไกลบอกว่า
พักเพื่อไทยไม่เห็นเคยเจรจากับก้าวไกลให้ถอยเรื่องแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเลย
คุณภูมิธรรมบอกว่าเคยพูดไปก่อนหน้านี้ตั้งหลายครั้ง

แต่สุดท้ายพักก้าวไกลก็โยนให้พักเพื่อไทยไปถามพักอื่น

คำตอบก็คือไม่มีพักไหนที่จะร่วมแก้มาตราหนึ่งหนึ่ง
และไม่มีพักไหนจะร่วมกับก้าวไกลค่ะ